เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาที่เรื่องของหนี้ครับมีข้อมูลพบว่าประชาชนคนไทยเป็นหนี้เกินตัวเพิ่มมากขึ้น
ไปกู้นอกระบบแล้วก็เรื่องของบัตรเครดิตครับทำให้ต้องมีการเร่งแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังด้วยนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนางสาวสุวรรณีเจษฎาศักดิ์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
ตัวเลขหนี้ภาคครัวเรือนของไทยรอบ สิบ ปีเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ล่าสุด เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี ห้า สาม มา อยู่ที่ระดับ แปดสิบ หกจุด แปด เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สามของปี สอง พันห้า ถ้าเราดูจากเส้นกราฟที่เป็น เส้นสีเขียวนะคะ ที่อยู่ตรงกลาง หน้า เนี่ย เราจะพบ ว่า
แล้วก็ต้องเร่งแก้ปัญหาไม่ให้ฉุดรั้งในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ
ทีนี้จากการไปเก็บข้อมูลสุ่มตัวอย่าง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่พันหกร้อย ครอบครัวทั่วประเทศ
พบว่ามีหนี้นอกระบบเฉลี่ยคนละ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาทและเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นของลูกหนี้บัตรเครดิตและหนี้ส่วนบุคคล
ก็มีหนี้เกินสี่บัญชีต่อคนวงเงินรวมต่อคนสูงขึ้นไปสิบเท่าถึงยี่สิบห้าเท่าของรายได้ประจำที่ได้ต่อเดือนด้วยซ้ำไป
เขาเรียกว่าหนี้เกินตัวเพิ่มสูงขึ้นครับทำให้รายได้นั้นเกินกว่าครึ่งต้องเอาไปจ่ายหนี้นั่นเองครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเร่งเดินหน้าในแก้ในการแก้ปัญหานี้อย่างครบวงจรผ่านแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนครับ
เจาะลึกเป็นการแบ่งกลุ่มลูกหนี้แล้วก็ต้องเร่งแก้ปัญหาทั้งกลุ่มหนี้เสียหนี้เรื้อรังแล้วก็หนี้ใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ประเมินภาพรวมของธนาคารปีนี้หนี้เสียจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยอยู่ที่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากว่ามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยจะจบลงสิ้นปีนี้
และส่งผลให้กลุ่มลูกหนี้ลูกค้าสินเชื่อบางส่วนไม่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกตินั่นเองนะครับ
อย่างไรแล้วเก็บเงินเอาไว้ใช้นะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะได้มีเงินในการผ่อนชำระหนี้ของตัวเองได้ตรงตามเวลาที่กำหนดนะครับ